ของลุงพลแห่งบ้านกกอกกันหน่อยนะฮะก็คงต้องบอกว่าดังแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะ
งานรุมเหลือเกินครับเขาลือกันว่าแม้ค่าตัวหลักล้านแล้วจริงหรือเปล่าลุงพล
โอ้โหนี่เมื่อวานก็พรีเซนเตอร์ไปเรื่องของการโปรโมทค่ายรถยนต์นะครับ
เป็นกระแสข่าวไปแล้วครับลุงพลป้าแตนแน่นอนยอมรับเลยว่าตอนนี้มีคนติดต่อให้ทั้งคู่เนี่ยนะ
ออกงานตอนนี้มีคนติดต่อมาไม่ต่ำกว่าสิบรายแล้วนะ
แต่เงินที่ให้มาเนี่ยตามกระแสข่าวที่บอกเป็นล้านเป็นล้านเนี่ย

ลุงพลได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์คอนโดริมแม่น้ำเจ้าพญา

ลุงพลเขาปฏิเสธว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก

ที่ติดต่อมานะโอ้โหแฟนคลับเยอะเหมือนกันเนอะ
มีป้ายแล้วนะฮะลุงพลยังพูดติดตลกว่าการยกมือสาธุต่อหน้าผู้สื่อข่าวเนี่ย
สาธุขอให้มีงานเดียวหนึ่งล้านจริงเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีจริงแหละ
แต่ตอนนี้ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้มีใครเสนอเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นหรอก
ก็แค่แบบยกมือสาธุไป ไปฟังเสียงลุงพลครับ

ไม่แน่นะหลายงานเขาก็คงจะถึงแล้ว

ล้านบางงานห้าแสนบางงานสามแสนแบบนี้
บรรยากาศร้านลวงต่าง
ที่ไปเปิดขายริมทางหน้าบ้านลุงพล
ตัวเองเนี่ยป้าแตนกับลุงพลอาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่นะ
ซึ่งหากมีเวลาว่างก็จะงีบหลับกันไป

ทีนี้ส่วนกรณีที่เขามีแฟนคลับคนหนึ่งไปถ่ายรูป
นะกับลุงพล นะฮะแล้วก็ไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แต่มีคนเห็นเฮ้ย ค่ะ
มีมือจับแขนลุงพลเฮ้ยทำให้หลายคนแบบเอ๊ะวิญญาณน้องชมพู่
สามจุดอะคุณผู้ชม จุดแรกที่มือตรงแขนนะ หนึ่งสองสาม
ต้นแขนด้านขวาของลุงพลเนี่ยแล้วก็จุดที่อันนี้จุดแรก
ครับ อะแล้วมีมีตรงไหนอีกคะ แล้วก็มีข้างหลัง
บริเวณไหล่ข้างซ้ายของลุงพลลักษณะคล้ายกับใบหน้าเด็ก
โผล่มา จุดที่สามนู่นตรงรถน่ะ นะบริเวณใต้ ตรงไหนอีก ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์คล้ายกับใบหน้าของเด็กรูปหน้าแบบกลม
หน่อยคนก็เฮ้ยวิญญาณน้องชมพู่หรือเปล่า มาทวงอะไรหรือเปล่า ใช่
สงสัยกันไป เออคนก็คิดไปดราม่าแบบนั้นไป แต่เอาจริงนะ
ลุงพลบอกตอนที่ลุงพลเห็นรูปจำไม่ได้หรอกแฟนคลับ
ใครมาถ่ายแต่ลุงพลเข้าใจว่าจุดแรกที่บอกว่าเหมือนมือ
ลุงพลบอกว่าเอ๊ะเป็นเส้นผมของผู้หญิงที่ใส่แว่นดำหรือเปล่า
พอซูมมันก็เป็นนิ้วมือไงอ่าลุงพลเห็นก็บอกหุ้ย
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าพอซูมเข้าไปแล้ว
อมันคล้ายมือคนมาจับแขนเหมือนกันนะ แต่พอมาเพ่งดูเอ๊ะมัน ค่ะ
ผมหรือเปล่า เอออย่างที่คุณบอกเอ๊ะมันเป็นเสื้อปิวไหมหรือเป็น
ผมไหมหรือยังไงนะก็ไม่ได้คิดว่าเป็นมือของน้องชมพู่หรอก
เนื่องจากมองว่าดวงวิญญาณน้องน่าจะไปสู่สุขติแล้วล่ะไปผุดไปเกิดแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็มีหลายจุดนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจุดที่สองจุดที่สามลุงพลก็บอกว่าไม่น่าใช่หน้า
ของเด็กหรือว่าน้องชมพู่หรอกนะแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง
ของมอเตอร์ไซค์ตรงเครื่องยนต์ที่ไปจอดข้างหลังแล้วก็ยอมรับเหมือนว่า
ตอนแรกดูก็หลอนเหมือนกันนะแต่พอเพ่งดูเพ่งดูพอเข้าใจได้
ก็เออมันก็มันมันไม่ใช่หรอกลุงพลว่าอย่างนั้นนะฮะ
สรุปคุณทัศนัย สรุปไม่ใช่ แล้วของจริงมันคืออะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะของจริงเอาอย่างมือก่อนจุดแรก อืม เอาไปดูของจริง
จริงแล้วนี่ไง เห็นคนเสื้อม่วงไหมล่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมือแต่ไม่ใช่มือผี มือคน ไม่ใช่ คือมือของคนที่โผล่มา
แต่คนไม่ได้โผล่ไงมันเห็นแค่มือไง แปลว่ารูปที่มันเป็นประเด็นข่าวอะ
จริงเขาอยู่ตรงนั้นสี่คนแต่ว่ามุมกล้องมันเห็นแค่สามคน
เพราะว่าผู้หญิงใส่แว่นดำเนี่ยบังอยู่ มือป้าเอง
เสื้อม่วงนั่งข้างหลังแต่ว่าคุณพี่แว่นดำเขาดันบัง
ก็เลยเห็นแต่มือป้าโผล่ไปอยู่ด้านหลังลุงพล
ตัวป้าเห็นแค่มือป้าเท่านั้นนะฮะ
นำภาพนี้ไปยืนยันอีกทีนึง
แล้วเขียนข้อความว่าชาวเอฟซีที่เคารพทุกท่าน
วันนี้เราต้องมากล่าวคำขอโทษทุกท่านนะคะ
เราประสานไปกับคนใส่เสื้อลายทางแล้ว

เขาส่งมาให้แล้วค่ะโล่งอกเลยค่ะ
ที่เคารพ เนี่ยถูกบังสมิธเลยก็เลยตีความกันไปต่างๆนานา งั้นนี่ฉันถามต่อทำไมชี้แจงอยู่จุดเดียวอะ จุดที่เหมือนกับหน้าเด็กที่อยู่
ลุงพลจุดที่อยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ อันนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมละกัน
ว่ามันเป็นอะไรยังไง
ด้านแฟนคลับลุงพลพอเห็นภาพนี้แล้วก็อ้อ
โอเคโอเคป้าเสื้อม่วงนะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันแหละที่ไปจับมือแหละ
นี่เขาบอกว่าเขาแอบมาตอนไหนไม่รู้ค่ะ
คือเขาถ่ายกันอยู่แต่สามคนข้างหน้าแหละคุณป้าไปจับแล้วก็ถ่ายไปด้วย

มุมกล้องแต่อย่างที่คุณบอกว่าจุดสองจุดสามที่ใบหน้าคล้ายเด็ก
อันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าใช่ใบหน้าเด็กหรือเปล่า